กหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
ต้นสัปดาห์ว่ากันด้วยเรื่องของการเมืองเลยดีกว่า

ทิศทางจะเป็นไปอย่างไรกันบ้างคะ?
คุณนิวครับวันนี้เราจะพูดเรื่องการเมือง

เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนแรง คุณได้ข่าวไหม
ได้ข่าวว่านายกเนี่ยสามารถกดรีโมทคอนโทรลสั่งสนช.
สนชก็คือสภา นิติบัญญัติ นิติบัญญัติ
ซึ่งในช่วงเวลาปกติคือสภาผู้แทน

ใช่ครับตอนนี้เป็นสนชเขาบอกว่าเวลาที่เลือกสัญหา
เขามีคณะกรรมการสัญหา

สัญหากศธช.
กศธชคืออะไรครับคุณนิวครับ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติ
อย่างที่นี่ทีวีเนี่ยเกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวข้องค่ะเป็นทีวีดิจิทัลก็อยู่ในการกำกับดูแลนี่แหละ

เป็นผลประโยชน์เชิงอำนาจ
เยอะดังนั้นเมื่อเวลาเสนอชื่อไปทั้งหมดเนี่ย

ค่ะ เป็นผู้พิจารณาเรื่องกฎหมายอะไรต่าง
สนชก็มีข่าวมีคลิปเสียง
บอกว่านายกไม่แฮปปี้กับรายชื่อที่จะส่งไป
สนชก็เลยรวมตัวกันโหวตไม่ผ่านเป็นทิศทางเดียวกัน

มันจะเป็นการเสียหายอย่างนั้นไหม
ท่านประธานสนชก็สั่งสอบ
ตั้งคณะกรรมการดูซิว่าไอ้คลิปนี้จริงไม่จริง
บอกว่ามันตัดต่อ

ในฐานะที่ผมเคยอยู่ในสภามาก่อน
ผมก็จะมาเล่าความรู้เกร็ดเล็กน้อย
ซึ่งท่านผู้ชมก็คงใช้วิจารณญาณเอาเองว่า

ในการเมืองแบบไทยเราเนี่ย
มันเป็นการเมืองที่เขาเรียกกันว่า

ทีนี้เราลองย้อนมองไปภาพในอดีต

ในขณะที่มีการรัฐประหาร
บ้านเมืองในขณะนั้นมีการประท้วง

ทีนี้ปรากฏว่าในขณะนั้นมีการนำเรื่อง
นิรโทษสุดซอยนะฮะ
จะเอาพรบนิรโทษผ่านให้ได้

ใช้เวลาการอภิปรายการอะไรถึงตีสามตีสี่นะฮะ
ก็ปรากฏว่ามีกลุ่มการเมือง
นำโดยนายสุเทพเทือกสุบัน
โดยหลักการก็คือว่าต้องการให้มีการปฏิรูป

ก็มีการประท้วงไม่ให้มีการเลือกตั้ง
เพราะว่าบอกว่าจะต้องมีการปฏิรูปเสียก่อน

เพราะเลือกตั้งไปมันก็เท่านั้นเองเนี่ย

ค่ะ และปฏิรูปอย่างไร
ทีนี้เอาละผมคงไม่ต้องบรรยาย

ระยะเวลาสี่ปีแล้วนะฮะ
ผลของการปฏิรูปได้ผลอย่างไร

ผมคิดว่าประชาชนที่ดู

แทบจะไม่ต้องติดตามก็คงทราบอยู่ว่า
มันคงจะไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่

ผมคิดว่าประชาชนคงรู้

ในขณะนี้มีการวิ่งเข้าหา

ครับในภาวะการไม่ปกติหายไปหมด

รวมตัวของกลุ่มต่างเหล่านี้
รวมกันด้วยผลประโยชน์เชิงอำนาจ

ประเภทที่หนึ่งเฉพาะกิจ
จะสังเกตได้เวลาที่โหวตในสภาเนี่ย

ก็จะมีการล็อบบี้กันหมายถึงว่าเลิกกิจนี้แล้ว ก็สูญสลายไป
อันที่สองกลุ่มอุปถัมภ์
อุปถัมภ์นี่ค่อนข้างที่จะนานแน่วแน่
และมีหัวหน้ากลุ่ม
ซึ่งอาจจะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มต่างนะ
ได้แก่ เป็นภาคก็ดีเป็นจังหวัดก็ดี
คุณนิวคงทราบนะถ้าติดตามก็คงเห็นว่าจะมีจังหวัดสุพรรณ
จังหวัดชนบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดบุรีรำ
จังหวัดสุโขทัยและมีจังหวัดอื่นอีกมาก
อย่าลืมนะครับอันนี้ผมพูดอยู่ในเรื่องของกลุ่มวังกวน
ผลประโยชน์ในกลุ่มที่สองก็คือระบบอุปถัมภ์
ซึ่งแบ่งออกมาทั้งจังหวัดทั้งภาค

อาจจะเป็นวังน้ำเย็นซึ่งอาจจะเป็นหลายจังหวัด
วังพญานาค บ้านริมน้ำกลุ่มลำตะคองกลุ่มวาดะ
กลุ่มวังบัวบานที่ทางของคุณเยาวภา
และกลุ่มจันบ้านจันทร์สองล่า
กลุ่มต่างเหล่านี้ยังมีอีกนะแฝงอยู่เป็นภาคทั้งภาคทั้งจังหวัด
ก็คือกลุ่มที่ได้รับการอุปถัมภ์ก็หมายความว่า
เป็นกลุ่มที่มีการจับมือกันค่อนข้างที่จะเหนียวแน่น
ทำไมจะต้องจัดตั้งเป็นมุ้งเป็นวังเป็นกวนเพื่ออะไรเนี่ย
ก็มีพักอยู่แล้วพวกนี้คืออยู่ในพักนะครับ
ต้องมีแยกย่อยอะไรลงไปอีกใช่ไหมอย่างไร
เอาอย่างนี้คุณชุวิตพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกัน
ให้คุณผู้ชมทบทวนกันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
แสกหน้ากันต่อถึงเรื่องนี้สักครู่ค่ะ
เราพูดถึงกลุ่มบุคคลที่มีบทบาททางด้านการเมือง
ที่จะมาทำหน้าที่แทนประชาชนเรียกว่าพวกพักการเมืองนะคะ
แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มย่อย
คือใช่ครับคุณท่านผู้ชมครับในกลุ่มแต่ละกลุ่มที่เรียกว่ามุ้งวังกวน
ในกลุ่มการเมืองของไทยเนี่ยอยู่แฝงอยู่ในพักการเมืองนะครับ
ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มต่างเหล่านี้อยู่นอกพักการเมือง
จะอยู่ในพักการเมืองซึ่งถ้าพูดจริงแล้วแม้กระทั่งพัก
อันนี้คือพักเพื่อไทยที่ผมยกตัวอย่างพักประชาธิปัตย์เองก็มี
ในกรณีที่สามครับ ในกรณีที่สามเมื่อมีความขัดแย้งกันภายในพัก
ความขัดแย้งภายในพักเมื่อเกิดขึ้นก็มีการที่จะแยกตัวออกมา
โดยอาจจะเป็นในอดีตพักประชาธิปัตย์ถ้าจะจำได้คือกลุ่มสิบมกรา
ส่วนกลุ่มการเมืองอีกกลุ่มที่แยกออกมาถ้าคงจะจำได้คือนานแล้ว
ก็คือนายสมัครสุนทรเวชซึ่งออกมาแยกเป็นพรรคประชากรไทย นะ
และแยกออกมาเป็นพักอื่นเช่นอาจจะเป็นพักถ้าผมจำไม่ผิด
เสรีธรรมนะฮะพรรคอะไรต่างๆคือการแยกออกมาตั้งเป็นพรรคเลยก็มี ค่ะ
การที่แฝงอยู่ในพักโดยใช้ระบบอุปถัมภ์จัดตั้งเป็นกลุ่มเป็นกวนเป็นวังก็มี
หรือว่าจะเป็นเฉพาะกิจเป็นครั้งเป็นคราวก็มี
ถามว่าการเมืองเนี่ยมันยุ่งยากขนาดนี้เลยหรือครับ
ถามว่าการเมืองทำไมถึงต้องการเพราะว่าเงินเพราะว่าตำแหน่ง
ทีนี้ถามว่าเงินอะไรอย่าไปเข้าใจผิด
เงินคือเงินในการใช้ในการสู้ศึกการเลือกตั้ง
ตัวนี้แน่นอนครับจะกำหนดยังไงก็แล้วแต่ไม่มีไม่ได้
ดังนั้นการที่จับมือกันเป็นกลุ่มเป็นกวนเนี่ย
ย่อมได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากหัวหน้ากลุ่ม ค่ะ
หัวหน้ากลุ่มจะจัดสรรให้ไม่งั้นคุณจะไปอยู่กลุ่มที่เรื่องอะไร
ก็เปรียบเสมือนบ้านเล็กในบ้านใหญ่
ถ้าผมเปรียบเทียบอย่างนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจ
ในบ้านบ้านหนึ่งย่อมมีห้องนอนหลายห้อง
กลุ่มนี้หรือวังนี้ก็คือครอบครองห้องหนึ่งในบ้านหลังใหญ่
ในห้องนี้ก็คงจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ถูกไหมครับมีทีวีมีวิทยุมีความจัดสรร
ก็คือรวมกันไปแล้วก็คือตำแหน่งถามว่าตำแหน่งอะไร
ก็เวลาที่รวมเป็นกลุ่มเป็นกวนเนี่ยคุณนิวครับ
เมื่อเข้าไปอยู่ในสภารวมกลุ่มกวนก็ไปต่อลองตำแหน่งได้
ตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ ค่ะ ทีนี้ตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ขอโทษทีนะรัฐมนตรีเหรออ๋อใช่รัฐมนตรีนะฮะ
รัฐมนตรีตำแหน่งทางการเมืองอีกไม่ว่าหน้าห้องไม่ว่าเลขานะ
เป็นข้าราชการทางการเมืองซึ่งตำแหน่งต่างถูกจัดสรรให้กับกลุ่มการเมือง
กวนการเมืองซึ่งมีจำนวนของสอสออยู่ในมือมาก
ทีนี้เอาล่ะครับ ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยเมื่อท่านจะเดิน
สมมุติแล้วกันว่าท่านเดินส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นนายกคนนอกนะ
สมมุติแล้วกันว่าท่านไม่เล่นการเมืองอย่างที่พักอื่นตอนนี้พยายามจะโจมตีท่าน
ไม่ว่าจะเป็นพักเพื่อไทยพักประชาธิปัตย์ต่อว่าเอ๊ะถ้าเกิดท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
ถ้าจะเล่นการเมืองก็ควรจะเล่นแบบสง่างามจัดตั้งพักการเมืองเลยออกมาประกาศเลย
ออกมาให้ประชาชนได้เลือกแบบเท่าเทียมกันไปเลย

นายกก็ดูเหมือนจะมีเส้นทางที่ปูพรมแดง

เพราะว่าการเมืองเนี่ยแน่นอนครับพักต่างก็พยายามจะท้าทายนะฮะอ่า
พยายามที่จะให้บอกว่าให้ออกมาสู้กันเปิดหน้าสู้กันเลยนะครับ
แต่ถามว่าจะทำอย่างนั้นทำไม

รัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ย
มีโอกาสที่จะให้คนที่ไม่ต้องอยู่ในสังกัดพักการเมือง
ได้รับเป็นนายกรัฐมนตรีที่เรียกว่านายกคนนอก
โดยอาศัยเสียงสสและสวจำนวนสองในสาม

ถ้าสมมุติไปอยู่ในพักพักที่จะเสนอชื่อรายชื่อได้สามรายชื่อ
ก็ต้องเป็นพักการเมืองที่มีเสียงเกินยี่สิบห้าเสียง

ถ้าผมดูรัฐมนุนฉบับหกสิบแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าท่านประยุทธ์นี่ไม่จำเป็นเลยต้องสังกัดพักการเมือง
คืออยู่อย่างนี้ท่านก็อาจจะมีโอกาส

กลุ่มการเมืองต่างก็คือมุ้งต่างวังต่างกวนต่าง
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย
ถึงเริ่มที่เห็นแล้วก็คือ
นครปฐมชนบุรีนะครับบุรีลำสุพรรณบุรี
คือกลุ่มต่างเหล่านี้เนี่ย
ที่เขาเรียกว่าที่มีคนกระแนะกระแห

สมัยพัก ย้อนกลับไป

ซึ่งได้จำนวนเสียงสอสอเกินครึ่งในขณะนั้นมีความ คือดูดเอา ดูดเอาเสียงของกลุ่มกวนต่างๆเนี่ย
เข้ามาอยู่ในสังกัดมากมาย
ในช่วงนั้นเองที่เป็นช่วงที่เห็นว่า
ได้ไปสังกัดอยู่กับพักเพื่อไทย
หรือในอดีตก็คือพักไทยรักไทยจำนวนมาก
ไม่ว่ากลุ่มวังน้ำเย็นวังพญานาคบ้านริมน้ำ

โอ้โหสังกัดพักไทยรักไทยในช่วงนั้นอยู่แทบทั้งหมด
จนกระทั่งตกกระแสมาถึงพักตกมาถึงพักพลังประชาชน
และมาถึงพักเพื่อไทยก็ยังมีกลุ่มต่าง

แต่ได้มีแยกกันออกมา
เป็นพักเล็กพักน้อยซึ่งถามว่าประสบความสำเร็จไหม

ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะฮะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้า
แสกหน้ากันต่อถึงเรื่องนี้สักครู่ค่ะ

ท่านนายกประยุทธ์นี่ท่านต้องการไหม
พูดตรงเลยว่าต้องการแน่นอน
ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้จัดตั้งพักเป็นกิจลักษณะ
ก็อาจจะที่เขาบอกว่าคอสชควรจะจัดตั้งเป็นพักคอสชไปเลย
ไม่ควรที่จะมาหลบซ่อนอย่างนั้น
ซึ่งจริงรัฐมนุนหกสิบนี่เปิดโอกาสไว้
ดังนั้นการที่เข้าไปคุยกับกลุ่มต่าง
ไม่ว่ากลุ่มชนบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีรำ
อื่นที่เราไม่รู้ไม่ได้ออกข่าวอีกมากมายเนี่ย

เพราะกลุ่มต่างเหล่านี้สามารถที่จะสนับสนุนได้
ว่ารายชื่อใครที่จะไปเป็นนายก
เวลาที่เขาโหวตเลือกว่าจะให้ใครเป็นนายกคนนอก
ดังนั้นอย่ากังวลไปครับผมมั่นใจว่า
กลุ่มต่างเหล่านี้มุ้งต่างเหล่านี้วังต่างเหล่านี้กวนต่างเหล่านี้
เมื่อมีการเลือกตั้งที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
คือมีการเลือกตั้งแบบที่มีการเลือกตั้งจริง
ที่ทุกคนไปใช้สิทธิ์จริงตามนั้น
กลุ่มต่างเหล่านี้ยังคงเป็นหัวใจในระบอบการเมืองไทยอยู่
เพราะคำนี้ครับคำว่าอุปถัมภ์
คำว่าอุปถัมภ์นี้ไม่เคยจางหายไปจากสังคม
ถามว่าในกรณีในอดีต
ถ้าไปย้อนไปถึงสมัยบุเภสันนิวาสนี่
โอ้โหกว่าจะ โกสาปานโกสาเหล็ก
หรือแม้กระทั่งฟาวคอนที่ท่านผู้ชมได้ดูในละคร
ก็เห็นอยู่ว่ามีระบบอุปถัมภ์
อุปถัมภ์ต่างเหล่านี้ตกทอดสืบทอดเป็นมรดกเข้ามาจนถึงปัจจุบัน
ในประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ

ก็ยังใช้อยู่ในระบบอุปถัมภ์ไม่ได้ห่างหายไปเลย
กลุ่มหรือวังหรือกวนต่าง
อาศัยผลประโยชน์อำนาจต่างตอบแทน
คือตอนนี้แน่นอนครับ
อาจจะมีคนเชิญชวนให้มารับตำแหน่งเอามาให้เป็นที่ปรึกษา
แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่มีอำนาจทางการเมือง
ถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์บารมีหรือว่ามีมวลชนอยู่ในมือ

ผมจะให้คำที่ปรึกษาการเมืองให้
แต่ถามว่าทำไมถึงเชิญ
ถ้าเชิญคนใดคนหนึ่งมา
ต้องถือว่ามีคนที่อยู่ในพักในพวกคนที่จะสนับสนุนได้ด้วย
ทำไมถึงเชิญนครปฐมคุณนิว

ถูกต้องคุณพูดถูกเลยเป็นกลุ่มของเขา

ใช่ไหมเพราะทุกอย่างในสภามันเป็นตัวเลข
ตัวเลขก็หมายถึงระบบที่เป็นเสียงส่วนมากการจะโหวตเลือกนายกการจะโหวตอะไรให้ใครก็จะต้องใช้เสียงส่วนมาก
ผมถึงบอกว่าในอดีตที่ตอนนั้นไม่ยอมใช้เสียงส่วนมาก
ผลมันออกมาเลยนะครับว่าการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ที่ตอนนั้นเอามาข้างถนนออกมาต่อสู้กัน

ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง

เพราะว่าถึงวันนี้เราเห็นผลแล้วว่า

คุณนิวหรือท่านผู้ชมคงเห็นแล้วล่ะครับว่า

และในวันนั้นเขาก็ใช้เสียงส่วนมาก
ในวันนี้ก็ยังคงใช้เสียงส่วนมาก
แต่ถ้าใช้เสียงส่วนน้อยก็คือเสียงกดที่ข้างถนน
แล้วปัจจุบันมันแก้ไขปัญหาไหม?

มันก็ยังเป็นแบบพวกมากลากไปอยู่เหมือนเดิม

ประโยชน์ที่เราทำนะเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยมีประโยชน์ไหม

ซึ่งใช้ผลิตการรัฐสภา

แต่วันนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปี๕๗

ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไร

วันนี้เราได้วิเคราะห์กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
แต่เสียดายเวลาหมดซะก่อน
ยังมีอีกหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันไปได้
แต่เดี๋ยวโอกาสหน้าเราตีแสกหน้ากัน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า